แล้วก็ส่งไปถึงมือของดรธนกฤษจิตอารีรัฐ
ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำรองนายกรัฐมนตรี

เมื่อวานมีการเปิดเผยเผยแพร่มาเป็นเอกสาร
เรื่องลายมือของเสียแป้งที่เขียนนะนะ
แต่วันนี้เป็นการแถลงอย่างเป็นทางการนะฮะนี่ฮะนายกองตรีดรธนกฤษจิตอารีรัตน์นะครับ
บอกว่าจดหมายที่เสียแป้งส่งมาเนี่ยเขียนด้วยลายมือนะฮะตรวจสอบแล้วเป็นลายมือเสียแป้งจริง
ส่งถึงนายกรัฐมนตรีคุณเศรษฐาทวีสิน รองนายกรัฐมนตรีคุณสมศักดิ์เทพสุทิน แล้วก็ตัวดรธนกิจด้วยนะฮะ
ซึ่งทางท่านนายกกับท่านรองนายกสมศักดิ์ก็ได้ทราบเรื่องแล้วก็มอบหมายต่อให้กับดรธนกิจดำเนินการต่อนะฮะ
โดยหนังสือของเสียแป้งที่เขียนมาเป็นจดหมายด้วยลายมือเนี่ย เจ็ดข้อด้วยกัน แบ่งเป็นสามส่วนใหญ่ ค่ะ
ก็คือเรื่องเดิมที่เคยร้องเรียนเอาไว้ก่อนหน้านี้นะฮะเกี่ยวกับเรื่องการไม่ได้รับการประกันตัว
ซึ่งจะเป็นการร้องร่วมกับเพื่อนผู้ต้องขังในเรือนจำ
ว่านักโทษในเรือนจำคนอื่นด้วยนะครับ
เรื่องการขายสินค้าไม่เป็นธรรมของเรือนจำ
เรื่องการซ้อมการทรมานนักโทษ
อันนี้ก็คือเรื่องที่เป็นเรื่องเก่าที่เสียแป้งเองกับเพื่อน
นักโทษหรือผู้ต้องขังคนอื่นก็เคยยื่นเรื่องเรียกร้องเอาไว้ก่อนหน้านี้อยู่แล้ว
แต่เรื่องของตัวเสียแป้งเองเนี่ยจะมีเรื่องที่เขาไม่ได้ประกันตัวนะฮะ
มีเรื่องที่ต้องการให้รื้อคดีของอายการคนหนึ่งกับพวก
ก็คืออายการบอหรืออายการบอยที่เสียแป้งพูดในคลิปนั่นแหละ
แล้วก็มีเรื่องที่ไปกล่าวหาอายการระดับสูงอีกคนนึง ว่าเรียกรับเงินจากเสียแป้งห้าแสน
ตอนถูกดำเนินคดีแต่เสียแป้งไม่จ่ายก็เลยถูกฟ้องดำเนินคดีอยู่คนเดียว
นายกองตรีดรธนกิจบอกว่าเสียแป้งเนี่ยสงสัยว่าตัวเองไม่ได้รับความเป็นธรรม
เพราะว่าคดีที่เกิดขึ้นเมื่อปีหกสองคดีของนายจรวดตัวเองถูกจับ ถูกแจ้งข้อหาติดคุกอยู่คนเดียว
ซึ่งสารเนี่ยพิพากษาจำคุกยี่สิบปีสิบหกเดือนเป็นคดีหลายคดีรวมกันด้วยนะฮะ
จากเรื่องของลักทรัพย์แล้วก็มีคดีอื่นด้วย ซึ่งคดีนี้เสียแป้งเองก็อุทธรณ์นะฮะ
แต่ว่าก็หลบหนีไป หลังจากเสียแป้งหนีไปมีการติดต่อคนใกล้ชิดโดยตลอดอ่า
แล้วก็มีการประสานมายังทนายความของตัวเสียแป้งจนส่งจดหมายร้องเรียนมา
เกี่ยวกับข้อต่างๆอย่างที่ได้บอกไปนะครับ ซึ่งวันพรุ่งนี้ดรธนกิจบอกว่า
จะนำข้อร้องเรียนทั้งหมดของเสียแป้งไปยื่นให้กับสามหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
จดหมายที่ส่งมานะฮะก็คือกระทรวงยุติธรรมนะครับ
ไปยื่นถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมไปยื่นถึงสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
แล้วก็ยื่นถึงอายการสูงสุดด้วยนะครับ
ทั้งหลายทั้งปวงก็ขึ้นอยู่กับว่า หน่วยงานที่ผมให้ดูสามหน่วยงานเนี้ย นะครับ
เรื่องนี้เนี่ยจริงๆแล้วถ้าจะมาบอกเลยเราก็ต้องแยกส่วน
กระทรวงยุติธรรมเนี่ยไม่ใช่เป็นเรื่องของต้นน้ำนะครับ
เพราะว่าเป็นส่วนที่ที่เกี่ยวข้องของเรื่องของการปฏิบัติตัวต่อผู้ต้องขังในเรือนจำมากกว่านะครับ
อันนั้นก็เป็นเรื่องปลายน้ำแล้วแต่ว่าต้นน้ำจริงๆก็คือเรื่องของการ จับกุม เรียกรับผลประโยชน์หรือไม่
ตลอดจนเรื่องของเออการสั่งฟ้องคดี นะครับ ฟ้องเนี่ยเป็นไปตามข้อกฎหมายหรือเปล่า
หรือการใช้ดุลพินิจ ใช้ดุลพินิจชอบด้วยกฎหมายหรือไม่
ก็ต้องไปดูในเรื่องของส่วนที่เป็นสองหน่วยงานที่ผมได้ได้ได้ทำหนังสือถึง
คือประชาชนร้องมายังศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์ของธรรมเนียบรัฐบาล

แล้วเรื่องนี้เสียแป้งเนี่ยจะมามีข้อต่อรองต่อไปอีกไม่ได้
ค่ะเพราะเสียแป้งบอกว่าถ้าเกิดว่ามีการเข้าสู่กระบวนการเอาคนที่
ทำผิดร่วมกับผมตอนนั้นมาเข้าสู่กระบวนการผมจะมอบตัว
ตอนนี้เสียแป้งเป็นผู้ต้องขังที่หนีคดีเพราะฉะนั้นตอนนี้ถือว่าไม่มีเหตุผลแล้วที่จะบอกว่าจะไม่มอบตัว

หากไม่ยอมมอบตัวผู้ที่ให้ความช่วยเหลือรวมถึงผู้คุมที่เขาไม่มีความผิดเขาจะพลอยเดือดร้อนไปด้วย
เชื่อว่าตอนนี้เสียแป้งยังอยู่ในประเทศยังหนีอยู่ในประเทศนี่แหละ
เพราะยังมีการติดต่อกับคนใกล้ชิดอยู่ตลอด
แล้วจากการประสานไปยังทนายความของเสียแป้งทำให้ทราบว่าตอนนี้เสียแป้งเนี่ยนะฮะเริ่มเปลี่ยนความคิดจากจะไม่เข้ามอบตัวเนี่ย
เดี๋ยวเสียแป้งอาจจะมีคลิปที่สาม
พอมีคลิปที่สามออกมาแล้วเนี่ยอาจจะมอบตัวในอีกห้าวันต่อไปหลังจากคลิปที่สาม
แต่จะมอบตัวอย่างไรนั้นดรธนกิจบอกว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกัน คงไม่ได้มอบตัวผ่านผม ค่ะ
เขาคงจะผ่านคนกลางหรือว่าผ่านทนายความของเขาก่อน
กับตอนที่เขาพูดกับผมในภายหลัง แล้ว

ตอนนั้นยืนยันว่า จะไม่ยอมมอบตัวถ้าหาก
บุคคลทั้งหมดไม่ได้รับการถูกดำเนินคดี
ยื่นหนังสือข้อเรียกร้องมาเป็นเป็นลายลักษณ์อักษร
ก็จึงเป็นที่มาของหนังสือที่ที่มาหลังจากที่คลิปออกไปแล้ว

แล้วก็คาดว่านะครับอาจจะมี
คลิปที่สามอันนี้ที่ผมได้ยินมา

เวลาประมาณสักสี่ห้าวันผมก็หวังลึกๆว่าน่าจะมีแนวโน้มอย่างนั้น
เพราะอย่างน้อยที่สุดแต่เรื่องนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องที่
เรากำลังจะบอกว่ากระบวนการยุติธรรม
ก็ต้องได้รับการตรวจสอบด้วยเช่นเดียวกัน อืม
ทีนี้ก็จากเรื่องร้องเรียนของเสียแป้งก็จะไปที่สามหน่วยงานใช่ไหมคะ
กระทรวงยุติธรรมในส่วนงานของตำรวจแล้วก็ในส่วนงานของอายการ
ทีนี้มิ้วอยากจะเจาะลึกในส่วนงานของอายการนิดนึง
รายการเปิดปากกับภาคภูมิก็พูดถึงประเด็นนี้ใช่ไหมคะ
คืออายการบอยเป็นชื่อที่เสียแป้งพูดถึงทั้งสองคลิปเลย
ทั้งคลิปที่หนึ่งและคลิปที่สองและพูดย้ำหลายครั้งนะคะ
ถึงขั้นที่เสียแป้งบอกว่าถ้าเจ้าหน้าที่สามารถดำเนินคดี
กับอายการบอยและพวกได้เสียแป้งจะยอมมอบตัว
ทีนี้มีรายงานข่าวในลักษณะที่ว่าโอ้โหพอเสียแป้งเปิดปาก
พูดถึงอายการบอยอายการบอยหนีไปแล้วหนีไปต่างประเทศแล้ว
เราก็ตรวจสอบเรื่องนี้ให้นะคะ
คือล่าสุดเนี่ยค่ะโฆษกสำนักงานอายการสูงสุดคุณประยุทธ์เพชรคุณ
ออกมายืนยันในรายการเปิดปากกับภาคภูมิคุยกับพี่อุ๋ยนะคะ
บอกว่าตอนนี้อายการบอยยังทำงานอยู่ที่จังหวัดสงขลา

อายการบอยยังยังทำงานอยู่เหมือนเดิมยังอยู่ในพื้นที่ไหมฮะ
ต้องเรียกมาสอบหรือว่าต้องให้ออกมาจากพื้นที่อะไรก่อนไหมครับ
ณเวลานี้นะครับณเวลานี้ต้องต้องเรียนคุณภาคภูมิ
กับทางท่านผู้ชมว่าก็ยังปฏิบัติหน้าที่
เพราะมันอยู่ระหว่างตรวจสอบเขาเป็นในการอยู่ที่พัทธลุง
ปัจจุบันเขารับการอยู่ที่จังหวัดสงขลาอยู่คนละจังหวัด
แต่ว่าปัจจุบันยังปฏิบัติราชการอยู่ที่สงขลาครับ

พอดีมันมีข่าวว่าแหมท่านไปต่างประทงต่างประเทศอะไรยังไง

ครับครับผมงานโฆษกยังไม่มีข้อมูลส่วนนี้ครับผมครับ

แล้วแบบนี้พอเสียแป้งพูดถึงอายการบอยอย่างนี้
ในส่วนงานของทางสำนักงานอัยการสูงสุด
ได้มีการสอบถามพูดคุยหรืออะไรบ้างไหม
คือในเรื่องของการตรวจสอบคลิปเสียแป้งเนี่ยนะคะที่พาดพิงไปถึงอายการเนี่ย
ก็คือมีการตรวจสอบโดยสำนักงานอธิบดีอายการภาคเก้านะคะ
ก็สรุปผลส่งไปที่สำนักงานวิชาการตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ
อธิบดีอัยการสำนักงานวิชาการคุณวัชระอินทุสุด
ก็ได้สั่งตั้งคณะทำงานตรวจสอบ
ให้รองอธิบดีอายการสำนักงานวิชาการเป็นหัวหน้าคณะทำงาน
มีพนักงานอายการสำนักงานวิชาการหกคนช่วยกันทำงาน
จะมีการวิเคราะห์สำนวนและรายงานไปที่อธิบดีอัยการสำนักงานวิชาการนะคะ

ซึ่งก็มีรายงานว่าในสำนวนการตรวจสอบของสำนักงานอธิบดีอัยการภาคเก้าอะค่ะ
ได้สรุปสำนวนคดีส่งไปที่สำนักงานวิชาการมีความเห็นว่า
การสั่งคดีของอายการจังหวัดพัทธลุงและอธิบดีอัยการภาคเก้า
ชอบด้วยกฎหมายแล้วความหมายก็คือ
ก็ถูกแล้วที่ไม่ฟ้องอายการบอยกับพวก

เดี๋ยวรอความชัดเจนอีกทีก็แล้วกันนะคะ
แต่ก็ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบอีกรอบหนึ่ง

คุณผู้ชมคะคือแก่นของเรื่องเสียแป้ง
มันก็คือคดีที่เกิดขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อย
กรณีนายจรวดที่ถูกตำรวจมาควบคุมตัว
และเสียแป้งกับพวกมาช่วย
โดยเสียแป้งอ้างในคลิปว่าอายการบอยโทรเรียกให้มาช่วย
ซึ่งไม่รู้ว่านายจรวดถูกตำรวจควบคุมตัว
มันเลยกลายเป็นเรื่องเป็นราวยาวมาจนถึงทุกวันนี้
ทีนี้ค่ะเราอยากจะเจาะลึกคดีที่เกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อย

ช่วงเย็นสองกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสองภาพนี้นะคะ
จะมีกลุ่มชายชะกันบุกมาอุ้มตัวนายจรวด
มีผู้ชายเดินลงมาจากรถสองคน

กางเกงขายาวสีดำลงจากรถกระบะ
เดินตรงไปที่บ้านของนายจรวด

มีผ้าขาวม้าพาดอยู่บนบ่า
ซึ่งทั้งคู่เป็นชุดสืบสวนของตำรวจภูทรภาคเก้า
ก็เดินตรงไปที่บ้านของนายจรวด
นายจรวดชื่อจริงก็คือนายสิทธิเดชทรงเดชะ
อยู่ที่ตำบลลำปัมอำเภอเมืองจังหวัดพัทธลุง
แล้วก็นำตัวนายจรวดหายออกไปจากบ้าน

เหตุการณ์เกิดขึ้นสองกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ห้าโมงเย็น
พ่อของนายจรวดให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ
พ่อของนายจรวดก็คือนายสมชายส่งเดชะ
บอกว่าชายชะกันแปดคนใช้กระบะและเก๋งสองคัน
มาจอดหน้าบ้านเดินเข้ามาอย่างใจเย็นแล้วอุ้มนายจรวดไปเลย
นำตัวนายจรวดขึ้นรถเก๋ง หลังจากนั้นจรวดโทรศัพท์กลับมาหาญาติที่บ้าน
บอกเอาเงินสดมาให้ล้านห้าได้ไหมจะเอาไปให้ชายชะกันกลุ่มเนี้ย
แล้วเดี๋ยวเขาจะปล่อยตัวเหมือนกับว่าต้องเอาหนึ่งล้านห้าแสนบาท
แลกกับการปล่อยตัว ล่าสุดนะคะ
ทีมข่าวของเราได้ข้อมูลเชิงลึกมาว่า ตำรวจทั้งแปดนายที่ไปอุ้มตัวนายจรวดที่บ้าน
มีใครบ้างนี่เรามีชื่ออย่างละเอียดเลยค่ะ
พันตำรวจรีฤทธิไกรเป็นอดีตสารวัตรกองกำกับการสืบสวนกองบังคับการตำรวจภูธรภาคแปดนะคะ
นี่คือตำแหน่งในช่วงที่เกิดเหตุนะคะ
ซึ่งคนนี้ล่ะค่ะเป็นคนที่ไปแจ้งความเอาผิดเสียแป้งในคดีที่เสียแป้งมาช่วยชิงตัวนายจรวดนะคะ
ร้อยตำรวจเอกอภิชาติเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมตัวนายจรวดคนนี้คนที่โดนยิงได้รับบาดเจ็บนะคะ
ร้อยตำรวจเอกวิทยา ดาบตำรวจทะนนทร ดาบตำรวจนิรัตน์ สิบตำรวจตรีอานัท ร้อยตำรวจเอกสุรินทร์ นายอัมพรคนนี้เป็นพลเรือน
ซึ่งเหมือนแบบสายสืบสายลับให้กับตำรวจนะคะ
อันนี้คือกลุ่มตำรวจที่ไปอุ้มนายจรวดออกมาจากบ้าน
มาดูกลุ่มเสียแป้งหน่อยที่ไปบุกชิงตัวนายจรวดนะคะ
ก็จะมีเสียแป้งอัยการบอยประธานติ่งก็คือนายสมชายนุ่นเกลี้ยงอดีตประธานสภาเทศบาลตำบลปรางหมู่อำเภอเมืองจังหวัดพัทลุง
ดาบติ๊กที่เสียแป้งเรียกในคลิปนะคะร้อยตำรวจตรีธีรวุฒิจ่าสิบเอกสมมิตรนายสมชายนี่คือพ่อของนายจรวด
ทีนี้ค่ะมีการนัดหมายกันที่ตำบลนาขยาดอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทธลุง
ซึ่งเป็นพื้นที่เกิดเหตุชิงตัวนายจรวดตอนนั้นมีการยิงปะทะกัน
จนทางตำรวจได้รับบาดเจ็บไปหนึ่งนาย
หลังจากนั้นค่ะสามกรกฎาคมปีหกสองญาติของจรวดไปแจ้งความกับตำรวจสภ.ลำปำพัทลุง
บอกว่าจรวดเนี่ยถูกตำรวจภูทรภาคแปดอุ้มไปนะ
ตำรวจกลุ่มนี้เรียกเงินล้านห้าแลกกับการปล่อยตัว
ไปสิบสองชั่วโมงกลางดึกสามกรกฎาคมปีหกสอง
ตำรวจชุดสืบภาคแปดนำโดยพันตำรวจรีฤทธิไกรแจ้งความกลับ
แจ้งความกับตำรวจสพนาขยาดให้ดำเนินคดีกับเสียแป้ง
ข้อหาพยายามฆ่าและร่วมกันปล้นทรัพย์โดยมีอาวุธ
อายการสูงสุดฟ้องทั้งแปดคนนะคะในคดีอุ้มรีดเงินนายจรวด
ข้อหานักเลยค่ะปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ และอุ้มกันโชคทรัพย์ครับ
ขณะนี้คดีอยู่ระหว่างการเรียกตัวมายื่นฟ้องสารอาญาทุจริต
และประพฤติมิชอบภาคเก้า ยี่สิบสอง ธันวาคมนี้นะคะ
ส่วนทางฝั่งของกลุ่มเสียแป้งที่ไปชิงตัวนายจรวดตรงนี้แหละ
เสียแป้งถูกสั่งฟ้องคนเดียวเลย
เป็นผู้ต้องหาเป็นจำเลยที่หนึ่งถูกสั่งฟ้องคนเดียวเลย
ผู้ต้องหารายอื่นอีกห้าคนสั่งไม่ฟ้องทั้งหมดเลย
นี่แหละก็เป็นประเด็นที่มันเป็นแกนกลางของเรื่องนี้นะคะ แต่ตัวจรวดเนี่ยเขาจะโดนเรื่องไปยิงเจ้าพนักงาน ใช่
คดีของจรวดเขาแยกไปอีกคดีหนึ่งนะฮะทุกผู้ชมครับเสียแป้งนาโนตเนี่ยเขาก็มีคดีที่รอต่อต่อกันอยู่เนี่ยนะฮะ
ล่าสุดวันพรุ่งนี้นะครับ พฤหัสบดีสามสิบพฤศจิกายน ศาลจังหวัดพัทลุง
นัดอ่านคำพิพากษาในคดีที่เสียแป้งพยายามฆ่าเจ้าพนักงานเหตุการณ์เกิดขึ้นในสถานบันเทิงแห่งหนึ่ง
ที่พัทธลุงเมื่อปีสองห้าหกสองนี่นะฮะ โดยเหตุการณ์ในวันนั้นเนี่ยเสียแป้งเคยมีเรื่องกับตำรวจในสถานบันเทิงนะครับ
ที่อำเภอเมืองพัทธลุงนะครับเมื่อวันที่เก้ากันยายนสองห้า
ภาพจากกล้องวงจรปิดนะฮะจะเห็นว่าหลังจากที่พักพ่วงของเสียแป้งเข้าไปเที่ยวในสถานบันเทิงเนี่ย
ก็ไปมีเรื่องกับตำรวจในท้องที่ที่เข้าไปเที่ยวสถานบันเทิงเช่นกัน
แล้วเหตุการณ์เนี่ยลุกลามนะฮะถึงขั้นเสียแป้งกับพวก ควักปืนออกมาขู่ลักษณะจะยิงตำรวจ
ไม่ได้มีท่าที่จะเกรงกลัวอะไรตำรวจเลยนะฮะเหตุการณ์ในครั้งนี้เนี่ยโชคดีไม่มีใครบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตนะครับ
จากนั้นตำรวจสพเมืองพัทธลุงก็แจ้งข้อหาดำเนินคดีกับเสียแป้งและพวก
ในข้อหาพยายามฆ่าเจ้าพนักงานแล้วก็เรื่องของอาวุธปืน
พร้อมกับส่งฟ้องศาลจังหวัดพัทธลุงนะฮะ
นี่เป็นหนึ่งในคดีที่ผัวพันกับเสียแป้งแล้วเสียแป้งเนี่ยมีเหตุกับเจ้าพนักงาน
แล้วมีการฟ้องร้องกันต่อสาร ล่าสุดนะครับคดีก็ดำเนินเรื่อยมาตั้งแต่ปีสองห้าหก
จนกระทั่งวันพรุ่งนี้นะฮะศาลจังหวัดพัทธลุงมีนัดอ่านคำพิพากษาศาลชั้นต้น
ในคดีพยายามฆ่าเจ้าพนักงานของเสียแป้งนะฮะแต่ก็อย่างที่ทราบตอนนี้เสียแป้งเนี่ย
เป็นผู้ต้องขังที่หลบหนีในคดีที่มีคำพิพากษาสารชั้นต้นไปแล้วยี่สิบปีหกเดือนเนี่ยนะฮะ
ตอนนี้ยังหนีอยู่ก็ต้องรอฟังว่าพรุ่งนี้เนี่ยสารท่านจะอ่านเลยหรือว่าจะให้เลื่อนไปก่อนนะครับ
แต่จากกรณีลักษณะแบบนี้นะครับ ศาลท่านก็อาจจะออกหมายนัด
หลังจากที่ออกหมายนัดให้จำเลยมาฟังคำพิพากษาอย่างเช่นนัดพรุ่งนี้แล้วจำเลยไม่มา
โดยมีเหตุให้สงสัยว่าจำเลยหลบหนีหรือจงใจไม่มาฟัง
สารจะออกหมายจับจำเลยเพื่อให้เจ้าหน้าที่นำตัวมาฟังคำพิพากษา
และเมื่อเกินหนึ่งเดือนนับตั้งแต่วันออกหมายจับแล้วแล้วยังไม่ได้ตัวจำเลยมา
สารอาจอ่านคำพิพากษารับหลังจำเลยก็ได้นะฮะ
โดยไม่จำเป็นต้องแจ้งวันนัดฟังคำพิพากษาครั้งต่อไป
ให้กับจำเลยรับทราบนะครับ
พาดพิงถึงในจดหมายที่เขียนร้องทุกข์ไปถึงนายกรัฐมนตรี
ไม่ได้มีชื่ออยู่ในคลิปสองคลิปนะแต่อยู่ในจดหมายนะฮะ
เขาออกมาเปิดใจกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะฮะ
แต่ดูจดหมายก่อนจดหมายของเสียแป้งนาโนตเนี่ยก็อย่างที่ทราบ
มีอยู่เจ็ดข้อ ชื่อของบุคคลท่านนี้เนี่ยอยู่ในข้อที่สี่
แต่ต้องขออนุญาตเบลอไว้นะฮะแต่ว่าเดี๋ยวเขาให้สัมภาษณ์เนี่ย
เดี๋ยวคงจะได้เห็นชื่อเห็นอะไรกันนะฮะ
ในข้อสี่เนี่ยเสียแป้งระบุถึงชื่อของผู้บัญชาการเรือนจำกลางอยู่สองคนนะฮะ
แล้วก็ร้องทุกข์ร้องเรียนว่าเนี่ยไปขายสินค้าให้นักโทษเกินราคาที่กระทรวงพาณิชย์กำหนด
และอีกข้อหนึ่งก็คือบอกว่าทำร้ายร่างกายนักโทษ บอกชื่อเอาไว้ด้วยนะฮะ
บอกปล่อยให้มีสองข้อนี้นี่ข้อสี่นะครับ
วันนี้ครับคุณออสซี่ดนรวีผู้สื่อข่าวของเรานะฮะ
ได้คุยกับผู้ที่ถูกพาดพิงถึงในชื่อนี่ฮะขวามือท่านนี้นะครับ
ก็คือผู้บัญชาการเรือนจำกลางพัทธลุงนายอนุสรมณีแดงนะครับ
โดยทางพบเรือนจำกลางพัทธลุงเนี่ย ได้ชี้แจงกับเราอย่างนี้นะฮะ
บอกว่าก่อนหน้าที่จะเข้ามาอาจจะย้ายมารับตำแหน่งผู้บัญชาการเรือนจำกลางพัทธลุง
ตอนนั้นทราบข้อมูลว่าเสียแป้งได้ถูกนำตัวมาควบคุมที่เรือนจำกลางพัทลุง

ซึ่งเป็นช่วงระยะเวลาก่อนที่ตนจะย้ายมาดำรงตำแหน่ง
เพราะว่าย้ายมาคือสองเมษายนสองห้า
ระหว่างนั้นทราบว่าเสียแป้งมีปัญหาในเรือนจำ
ส่งผลต่อการบังคับบัญชาในเรือนจำ
ทำตัวลักษณะคล้ายกับสร้างอิทธิพลภายในเรือนจำ
ทำให้เจ้าหน้าที่ปกครองได้ยาก
จึงมีความจำเป็นต้องย้ายเสียแป้ง
ไปควบคุมตัวที่เรือนจำกลางนครศรีธรรมราช
ในวันที่แปดกันยายนสองห้า
เนื่องจากเป็นเรือนจำที่มีความมั่นคงสูงกว่า
ซึ่งหลังจากย้ายตัวเสียแป้งไปแล้ว
เจ้าหน้าที่ก็ได้นำตัวเสียแป้งมาขึ้นศาล
จังหวัดพัทธลุงหลายครั้งเพราะคดีหลักอยู่ที่นี่นี่นะฮะ
จนมาถึงวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองห้า
ขณะที่เสียแป้งถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำ
จังหวัดพัทธลุงเพื่อรอขึ้นศาล
เสียแป้งได้เขียนหนังสือร้องเรียนตนเอง
ก็คือพบเรือนจำกลางพัทธลุง
นายอนุสรมณีแดงที่ให้สัมภาษณ์กับเรา
ร้องเรียนในเรื่องขายสินค้าแพง
แล้วก็ผู้อำนวยการส่วนควบคุมผู้ต้องขัง
ไปทำร้ายผู้ต้องขังเพื่อจะส่งเรื่องต่อให้กับปปช.
ทางพบอนุสรบอกว่าพอได้รับเรื่องร้องเรียนแล้วนะฮะ
ก็ได้สั่งตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงทันที
แม้ว่าจะร้องตัวเองก็ตามแต่สั่งตั้งกรรมการสอบเลย
แล้วก็รายงานผลไปยังให้ผู้ต้องขังชาย
ก็คือเสียแป้งเนี่ยรับทราบเรียบร้อยแล้วในฐานะผู้ร้องเรียน
ซึ่งหากเสียแป้งไม่พอใจในผลการสอบข้อที่จริง
นครศรีธรรมราชได้เพราะว่าเขาถูกย้ายไปอยู่ที่นั่น
ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไงต่อนะฮะ
ขณะเดียวกันเรื่องการขายสินค้าราคาแพง
ซึ่งเป็นสินค้าจากร้านสงเคราะห์ผู้ต้องขัง
ทางนายอนุสรมณีแดงผบเรือนจำกลางพัทธลุงชี้แจงกับเรานะครับ
บอกว่าในระเบียบของกรมรัชธรรมจะเปรียบเทียบราคาสินค้าทุกสามเดือน
โดยตั้งเป็นคณะกรรมการไปตรวจสอบราคาสินค้าจากร้านโชว์หวย
โดยรอบเรือนจำ เพื่อให้สินค้าอยู่ในราคาระดับเดียวกัน
อีกทั้งบริเวณหน้าร้านสงเคราะห์ผู้ต้องขังจะติดป้ายของราคาสินค้าเอาไว้ชัดเจน
จึงทำให้ญาติที่มาซื้อสินค้าจะทราบราคาว่าขายตรงกับร้านค้าตามท้องตลาดหรือไม่
แต่วันที่ถูกเสียแป้งร้องเรียนเกี่ยวกับราคาสินค้าเนี่ย
ก็ได้ออกไปสำรวจร้านค้าอื่นโดยรอบทันทีนะฮะ
ทำให้ทราบว่ามีสินค้าหนึ่งชนิดคือนมถั่วเหลืองที่ผู้ขายสินค้าเนี่ย
เขาขอปรับราคาเพิ่มหนึ่งบาทจากราคาตามป้ายเดิมที่ระบุเอาไว้สิบสองบาท
โดยกำไรที่ได้จากราคาของร้านสงเคราะห์จะนำมาเป็นเงินกองกลางที่ดูแลโดยฝ่ายการเงิน
แล้วก็จะเก็บเอาไว้เพื่อนำมาใช้จ่ายเกี่ยวกับการซ่อมแซมสิ่งของ
หรือวัสดุที่ชำรุดในเรือนจำประเด็นที่มีนักโทษชายรายหนึ่งถูกเจ้าหน้าที่ทำร้ายร่างกาย
ก็ได้สั่งตั้งกรรมการตรวจสอบข้อที่จริงไปแล้วรายละเอียดทั้งหมดก็อยู่ในสำนวน
แล้วนักโทษคนนี้ที่ถูกทำร้ายเนี่ยก็พ้นโทษไปแล้ว แล้วก็ไม่ได้มาติดต่อเกี่ยวกับเรื่องความคืบหน้าทางคดีอะไร
เหมือนกับไม่ได้ติดใจอะไร ว่าเออสรุปแล้วเนี่ยข้อเท็จจริงอะไรเป็นยังไงเขาไม่เห็นเขามาติดใจอะไรเลย
จะมีก็คือมีเสียแป้งนี่แหละติดใจ
เราเองยืนยันว่าเราจะไม่มีการขายสินค้าเกินกว่าในท้องที่ของเรานะครับ
แต่ถ้าไปเทียบกับโลตัสอะไรก็อาจจะไม่ได้เนาะคงคงจะไม่ได้
อันนี้ก็ยังยืนยันว่าสินค้าของเรา ไม่แพงกว่าไม่แพงกว่าในพื้นที่ ทีนี้กลับมาเรื่องนักโทษชายธวัชชัยที่อาจจะถูกทำร้ายร่างกายในในเรือนจำเนี่ยตอนนี้ข้อเท็จจริงเป็นไงบ้างครับ ก็ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่กล่าวอ้างนะครับเป็นเรื่องที่กล่าวอ้างแต่ว่าเรื่องนี้ก็ขอเรียน
แต่ว่าเรื่องนี้ผมสรุปไปแล้วแล้วก็ส่งให้นชแป้งไปแล้วนะครับ
ตอนที่เขายังอยู่ที่นครแจ้งให้เขาทราบไปเรียบร้อยแล้ว ท่านผู้ชมครับหลังจากมันมีกรณีตรงนี้เกิดขึ้นนะครับ
ผู้บัญชาการเรือนจำกลางพัทธลุง

ว่าหลังจากมีจดหมายร้องเรียน

ยอมรับว่าก็ค่อนข้างมีความเครียดในระดับหนึ่ง
แต่ก็พยายามทำความเข้าใจให้กำลังใจตัวเอง
ว่าในฐานะที่เป็นผู้บัญชาการเรือนจำ
ยังไงก็ต้องทำงานกับคนสองกลุ่ม
หนึ่งก็คือเจ้าหน้าที่ของราชธรรม
สองคือผู้ต้องขังหรือว่านักโทษ
ซึ่งก็พยายามจะพูดคุยกับทั้งสองฝ่ายอยู่ตลอด
เพื่อลดแรงกดดันภายในเรือนจำ
มันต้องเครียดอยู่แล้วล่ะครับทุกคนยังไงก็ต้องเครียดเลย
มันมีปัญหาเข้ามาถึงตัวถึงตัวเหมือนกับว่า หลายๆเรื่องหลายๆอย่างเนี่ย
มันมันทำให้เรารู้สึกว่า เหนื่อยดีนะเหนื่อยดีนะในการทำงาน
ทุกที่ที่ผมไปก็คือให้ทำงานโดย เอาหลังชนระเบียบชนกฎหมายเข้าไว้
อย่าไปทำอะไรเกินระเบียบเกินที่กฎหมายให้อำนาจนะครับ
เพราะฉะนั้นระเบียบกับกฎหมายเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ ป้องกันตัวเรา
ต่อเนื่องกันเลยค่ะอีกหนึ่งคนที่เสียแป้งพาดพิงถึงเป็นตำรวจนะคะ
ยศพันตำรวจโทซึ่งผู้บังคับบัญชาได้ออกมาปกป้องลูกน้องนะคะ
บอกว่าตำรวจนายนี้ที่เสียแป้งอ้างถึง
จริงแล้วเป็นตำรวจฝีมือดีที่เสียแป้งอ้างถึง
น่าจะเป็นในลักษณะที่ว่าเสียแป้งเสียผลประโยชน์หรือเปล่า
อดีตเป็นผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดพัทธลุงอะนะคะ
ออกมาเปิดเผยกรณีที่เสียแป้งอัดคลิปพาดพิงถึงตำรวจยศพันธ์ตำรวจโท
นายนึงว่าปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ พลตำรวจตรีตานิดบอกว่า
ผมเป็นผู้บังคับบัญชาตำรวจนายนี้ขอยืนยันว่าเป็นตำรวจ
มีความตั้งใจทำงานสูงมีผลงานปราบปรามยาเสพติด
ในพื้นที่จังหวัดพัทธลุงเป็นจำนวนมากมีความรู้เรื่อง
กลุ่มเครือข่ายยาเสพติดในพื้นที่จังหวัดพัทธลุงเป็น
อย่างดีในปีหกสี่ถึงหกหกอะค่ะขณะที่ดำรงตำแหน่งที่
พัทธลุงเนี่ยชุดปฏิบัติการชุดเนี้ยเขาขยันมากนะขยันใน
การปราบปรามยาเสพติดจนได้รับรางวัลเป็นผู้จับกลุ่มยา
เสพติดในพื้นที่อันดับหนึ่งเลยนะคะโอ้โหซึ่งมากกว่าสอง
ขลาอีกนะทั้งทั้งที่พัทธลุงเป็นจังหวัดเล็กนะแต่จับ
ผู้ต้องหายาเสพติดได้เป็นอันดับหนึ่งของภาคใต้อะ
ตำรวจรีตานิดก็เลยบอกว่าแต่ก็เข้าใจอะมันเป็นธรรมดาเมื่อ
จับเยอะศัตรูก็แยะอาจจะถูกใส่ร้ายก็ได้ตำรวจนายนี้อาจจะ
ทำให้ใครเสียผลประโยชน์ก็ได้เดี๋ยวลองฟังเสียงดูนะคะ
แต่ว่าผมเชื่อว่านะ เจ้าที่ตำรวจชุดนี้เป็นชุดทำงาน
อย่างจริงจัง และอาจจะถูกใส่ร้าย เพราะว่าถ้าเกิดว่าสามารถนะโยกย้าย
หรือว่า ผลักดันให้ นายตำรวจผู้นี้ออกนอกพื้นที่ได้เนี่ย
ผู้ที่ได้รับประโยชน์สูงสุดก็คือกลุ่มค้ายาเสพติด
ส่วนกรณีที่มีข่าวว่าผู้ต้องขังร้องเรียนอาจจะเป็นการล่ารายชื่อค่ะ
ให้เซ็นชื่อกันก็ไม่รู้ว่าจะไปร้องเรียนเรื่องอะไรนะคะ
เพราะว่าเห็นว่ามีการร้องเรียนผู้บัญชาการเรือนจำกลางจังหวัดพัทลุงที่พี่อุ๋ยเล่าไปเมื่อสักครู่
แล้วก็ร้องเรียนเรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องโน้นเยอะแยะไปหมด
ท่านก็เลยบอกว่าถ้ามีการร้องเรียนในส่วนงานของตำรวจเนี่ย
ก็จะต้องมีการตรวจสอบเรื่องดังกล่าวต่อไป
พูดถึงเสียแป้งนี่ก็ไม่ได้มีเรื่องคดีของนายจรวดที่ว่าเป็นข่าวแล้วก็หลบหนีไปอยู่ในขณะนี้นะฮะ
มันก็จะมีคดีเก่าที่เคยก่อเหตุเอาไว้เมื่อปีสองห้าหกสองนะครับมีภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับทุกผู้ชมครับ
เดี๋ยวไปดูหน่อยนะครับเพราะว่าตามข่าวบอกแหมตอนนั้นไม่มีใครกล้าเข้าแจ้งความ
โดยเฉพาะนี่กรณีนี้นะฮะ อ่านี่ท่านผู้ชมก็ยังถามมาทุกวันว่า ถีบผู้หญิง
แล้วตกลงไอ้คดีตรงนี้มันเป็นยังไงหมายถึงว่ามันไปจบแบบไหนยังไง
ก็คือจบแบบไม่มีการแจ้งความนะครับเข้าไปเจรจากลายเกลี่ยกันได้นี่นะฮะ
นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดของร้านอาหารแห่งหนึ่งในจังหวัดพัทธลุงนะครับ
เมื่อสิบเก้ามกราคมสองห้าหกสองนะฮะ
เสียแป้งเนี่ยไม่รู้ไม่พอใจอะไรผู้หญิงคนนี้
เดินตามมากระโดดถีบแล้วนี่ทีนี้คนก็มารุมล้อมกันเยอะแยะไปหมดนะฮะ
มีผู้ชายคนนึงเขาพยายามเข้ามาห้ามนะฮะ
ก็เลยถูกเสียแป้งเนี่ยตบจนล้มลงกับพื้น
ลูกน้องก็เข้ามาอีกชักปืนจะยิงเขาอีกนี่
จังหวะตรงนี้นะฮะ มี อันนั้นผู้หญิงนะนี่แล้วมีผู้ชายเข้ามาห้าม
อ่านี่อันนี้ เดี๋ยวมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่มีผู้ชายคนหนึ่งเข้ามาห้าม
แล้วก็โดนตบลงกับพื้นไป

อันนี้เป็นผู้หญิงนะฮะที่โดนที่โดน
ไปอีกนี่นี่นี่อันนี้เข้ามาแล้วนะฮะเขา

คนที่เป็นคนที่ร้านนั่นแหละนะครับ

มีการชักปืนออกมายิงกันด้วยนะฮะตอนนั้นนะฮะแต่ไม่ได้ยิงโดนใครนะฮะ

ลูกน้องก็ถือปืนกันนะยิงกันแบบส่วนผู้หญิงคนนั้นก็กองอยู่แถวนั้นนะฮะ
แล้วสักพักหนึ่งผู้หญิงคนนี้จะถูกคือเสียแป้งยังไม่จบนะฮะ
เข้ามาห้ามไปแล้วใช่ไหมอ่าต่อจากตรงนี้เนี่ยนะฮะ
ผู้หญิงคนนี้จะถูก ไล่ทำร้ายจนเธอเนี่ยหนีเข้าไปอยู่ด้านฝั่งขวาด้านใน
นี่นะฮะแล้ว โดนเข้าไปนี่เสียแป้งเนี่ย ไม่รู้โดนชกหรืออะไรฮะเธอฟุบไปเลยนะฮะ
แล้วมีควันควันอยู่ตรงนั้นน่ะ เนี่ยนี่ด้านในนะที่อันนี้เป็นกล้องจากด้านใน
นี่นะฮะปึ้งไว้ตรงนี้เนี่ย คือถ้าดูถ้าดูภาพจากด้านนอกร้านเนี่ยจะเห็นว่ามีลูกน้องเสียแป้งเนี่ยยิงเข้ามา
ค่ะอ่าแต่ตัวเสียแป้งก็ถือปืนนะครับอ่ามีภาพด้านนอกไหมจะเป็นจังหวะเดียวกัน
แต่จะเห็นคนถือปืนแล้วยิงใส่เข้ามาด้านใน นี่จังหวะตรงนี้นะฮะ
เสียแป้งก็คือผู้หญิงเนี่ยนอนฟุบนี่ที่คงจะที่ต่อยตรงนี้แล้วผู้หญิงฟุบไป
นี่แล้วลูกน้องชักปืนยิงไปแล้วนัดหนึ่งคนอื่นก็มีห้ามด้วย
นี่คนนี้ก็เดินเข้ามาอีกนะฮะเพื่อจะมาห้าม โอ้โหดูสิ
อ่าเหตุการณ์นี้นะฮะเกิดขึ้นสิบเก้ามกราคมสองห้าหกสองนะครับ
หลังจากนั้นนะฮะเก้ากันยายนสองห้าหกสองมีอีกคลิปหนึ่งกล้องวงจรปิด
นะฮะ ใน สถานบันเทิงแห่งหนึ่งตรงนี้ก็เป็น เหตุทะเลาะวิวาทนะฮะ
แล้วมีปงมีปืนกันเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ
อันนี้ไม่แน่ใจว่าจะเป็นอันเดียวกับที่ตำรวจเขาไปฟ้องหรือเปล่า
แล้วพรุ่งนี้สารนัดฟังคำพิพากษา
แต่เหตุการณ์ที่ทำร้ายผู้หญิงเนี่ยไม่มีใครไปแจ้งความนะครับ
ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่สถานบันเทิงที่เกิดเหตุนะฮะ
ในเหตุทำร้ายผู้หญิงตรงนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
มกราคมสองห้าหกสองปรากฏว่าชาวบ้านบอกโอ้ปิดไปตั้งแต่ปีหกสามแล้ว
อันนี้ปีหกหกนะฮะ เพราะว่าถามว่าทำไมปิดนะฮะ
คือเราไล่ตรวจสอบไปเนี่ยทางร้านเขาบอกก็เสียแป้งกับพวกเนี่ยมาบ่อยเหลือเกิน ค่ะ
มาแล้วก็ยิงบ่อยเหลือเกิน มาทีไรก็เดี๋ยวยิงเดี๋ยวยิงนะฮะปิดดีกว่า
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ทำร้ายผู้หญิงเนี่ย เราก็สอบถามไปยังคนที่เขา อยู่ในเหตุการณ์นะฮะ
เขาบอกว่าคนที่เข้าไปเคลียร์เนี่ยก็คือเจ้าของร้านเหมือนที่เราทำลูกศรเอาไว้นะฮะ
เห็นผู้หญิงถูกทำร้ายก็พยายามเข้าไปห้ามเข้าไปเคลียร์ก็เลยโดนไปด้วยนะครับ
แต่ว่าตอนหลังเสียแป้งเขาก็มาเคลียร์ใจกับเจ้าของร้าน ส่วนผู้หญิงคนนั้นที่โดนทั้งตบ
ทั้งถีบทั้งเตะทั้งทำร้ายถูกยิงปืนขู่เฉียวหัวไปอีกเนี่ยนะฮะ ทาง
หลังจากเกิดเรื่องเนี่ยสองฝ่ายนี่ก็เขาก็ไปเคลียร์กันเหมือนกับเสียแป้งก็ไปเคลียร์กัน
จนทำให้ผู้หญิงคนนี้ตัดสินใจไม่แจ้งความ ก็ไม่รู้เคลียร์ยังไงนะ
ซึ่งก็คือเอาจริงนะคะเรื่องของเสียแป้งมันมีหลายมุมมองเนาะหลายมุมมองจริง
คือมุมหนึ่งก็แน่นอนเสียแป้งเป็นผู้ต้องขังที่หลบหนีแล้วก็ทำคลิปออกมาสองคลิป
ร้องขอความเป็นธรรมบอกว่าตัวเองโดนกลั่นแกล้งไม่ได้รับความเป็นธรรมจากกระบวนการยุติธรรม
ในมุมนี้กลายเป็นว่าคนที่ดูข่าวอะให้กำลังใจเสียแป้งเยอะเลยเป็นทีมเสียแป้งกันเยอะเลย
แต่จริงแล้วอีกมุมหนึ่งเสียแป้งเองก็มีคดีติดตัวหลายคดีเหมือนกัน
หนึ่งในนั้นที่พี่อุ๋ยเล่าไปว่าทำร้ายร่างกายผู้หญิง
แล้วคดีติดตัวของเสียแป้งนับดูเนี่ยคุณผู้ชมค่ะสิบสี่คดีนะ

คดีนะ ย้อนไปตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ค่ะ
เสียแป้งถูกดำเนินคดีสองคดีนะคะ

เหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่สถานีตำรวจภูทรอำเภอตะหมดจังหวัดพัทลุง

ในพื้นที่สถานีตำรวจภูทรอำเภอป่าบอนจังหวัดพัทธลุง
ถัดมาปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดอีกสองคดี
พยายามฆ่าผู้อื่นทั้งสองคดีเลย
พื้นที่สพเมืองพัทธลุงจังหวัดพัทธลุงค่ะ
ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสองอีกสองคดี
บุกรุกในเวลากลางคืน
ก็คือเป็นพื้นที่สพเมืองพัทธลุง
กับคดีครอบครองอาวุธสงคราม
พื้นที่สพเขาชัยสนพัทธลุงนะคะ
เว้นว่างไปปีเดียวปีห้าสามไม่มีคดี

ความผิดตามพรบราชธรรมในพื้นที่สพเมืองพัทธลุง
อ้าวมาอีกปีห้าเก้าอีกหนึ่งคดี
ร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและไตรตรองไว้ก่อน
สภ.เมืองนครศรีธรรมราช
ต่อเนื่องกันเลยปีถัดไปปีหกศูนย์อีกหนึ่งคดี
ก็คือเป็นคดีตัวการฆ่าผู้อื่น
สพชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราช

มาปีหกสองมาอีกสองคดี

ร่วมกันปล้นทรัพย์นะคะ
ในพื้นที่สพนาขยาดจังหวัดพัทธลุง
คดีนี้แหละที่สารพิพากษาให้จำคุก
ปีหกเดือนก็เป็นคดีชิง
มีข้อหาพยายามฆ่าเจ้าพนักงานด้วยพื้นที่สพเมืองพัทธลุง
อันนี้รอฟังคำพิพากษาสามสิบพฤศจิกายนปีนี้
ปีหกหก สามคดีก็เนี่ยค่ะ
หลบหนีไประหว่างที่ถูกคุมขังนะคะ
พยายามฆ่าเจ้าพนักงานนะคะ
มีอาวุธสงครามไว้ในครอบครอง
พาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะ

ร่วมกันยิงปืนในพื้นที่เมืองหมู่บ้านหรือชุมชนพื้นที่สพกงหรา
พยายามฆ่าผู้อื่นแล้วก็ร่วมกัน
ปล้นทรัพย์เนี่ยค่ะในพื้นที่สพนาขยาดเนี่ย
มิ้วบอกไปมันก็คือคดีนายจรวดใช่ไหมคะ

ชุดจับกลุ่มนะคะบอกว่าตำรวจเรียกเงินล้านห้าเพื่อแลกกับการปล่อยตัว
แล้วก็มีการดำเนินคดีกันไปล่าสุด อายการนัดส่งฟ้องนะคะ
ตำรวจที่ไปจับกลุ่มนายจรวดเราอ่านรายนามไปแล้วแหละ
ต้องย้อนกลับก็แล้วกันนะคะ ทีนี้ค่ะทางตำรวจเองเขาก็ถูกดำเนินคดี
ทางนายจรวดเองก็ถูกดำเนินคดีไปด้วยครับก็คือจรวดเป็นคนยิงอ่า
ตำรวจได้รับบาดเจ็บใช่ไหมล่ะก็โดนข้อหาพยายามฆ่าเจ้าพนักงานไป
ส่วน ตำรวจก็โดนใช่เสียแป้งก็โดน ตำรวจก็โดนเรื่อง
นายจรวดก็โดนแต่ว่าเสียแป้งบอกว่าผมไม่ได้รับความเป็นธรรม
ที่ไปชิงตัวนายจรวดทำไมผมโดนอยู่คนเดียวเนี่ยแหละ
มันก็เลยผัวพันกันอยู่แบบเนี้ย เพราะว่าเสียแป้งบอกตอนไปชิงตัวจรวดเนี่ย
ไปกันตั้งหลายคน ผมโดนคนเดียว นี่เอาทุกผู้ชมครับ ค่ะ อืม
ตอนที่เสียแป้งที่เป็นผู้ต้องขังนะฮะอยู่ในเรือนจำกลาง
นครศรีธรรมราชแล้วก็หลบหนีไปตอนที่เขาส่งตัวไปโรงพยาบาล
ตั้งแต่ ยี่สิบสอง ตุลาคม ไปเจอตัวอีกทีตำรวจบอกไปยิงปะทะกันบนเขาบรรทัศน์
เมื่อแปดพฤศจิกายนนะ หลังจากนั้นเนี่ย
เสียแป้งก็หนีไปได้ต่อก็หากันอยู่บนเขาบรรทัศน์นะฮะ
พฤศจิกายนท่านผู้ชมจำได้วันนั้นตำรวจพัทธลุงนี่ไปที่บ้านพักหลังนี้นะฮะ
เอาหมายค้นของศาลพัทธลุงไปด้วยนะครับนี่คือบ้านของพี่ชายของเสียแป้ง
และพี่ชายของเสียแป้ง เป็นเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าเขาบรรทัด
ซึ่งจากการตรวจค้นในบ้านเนี่ยก็เจอปืนนะฮะแต่ว่าปืนถูกกฎหมายนะครับ
แต่ตำรวจสพเมืองพัทธลุงแจ้งข้อหากับนายกสิชาติพี่ชายของเสียแป้ง
ก็คือข้อหาช่วยผู้ต้องหาหลบหนีคดีขอให้ศาลจังหวัดพัทธลุงออก
หมายขังนายกสิชาติยื่นหลักทรัพย์เงินสดสามหมื่นหกพันบาทเพื่อประกันตัว
สารอนุญาตให้ประกันตัว ซึ่งตอนหลังเขาก็ให้สัมภาษณ์ยืนยันว่า
เขาไม่เคยติดต่อกับน้องชายเขาเลยไม่ได้ช่วยเหลือหลบหนีอะไร
ด้วย ล่าสุดวันนี้นะฮะท่านผู้ชมครับทางพนักงานสอบสวนของสพ.
เมืองพัทธลุงนะครับ เปิดเผยว่าได้ส่งสำนวนในคดีนี้ ส่งฟ้องผู้
ต้องหาในข้อหาช่วยผู้ต้องหาหลบหนีเนี่ยไปถึงอายการจังหวัด
พัทธลุงแล้วนะครับจากนี้ไปก็ถือว่าขึ้นสู่ชั้นอายการก็ต้อง
รอฟังว่าอายการจังหวัดพัทธลุงจะพิจารณาสั่งฟ้องพี่ชายเสียแป้ง
ในข้อหาช่วยผู้ต้องหาหลบหนีเนี่ยไปสู่ชั้นศาลหรือไม่
อย่างไรนะครับ อืม ทีนี้ค่ะก็ตราบใดที่ยังควบคุมตัวเสียแป้ง
ไม่ได้และเสียแป้งยังไม่ได้มอบตัวเนี่ยนะคะมันก็เกิดคำ
ถามว่าเสียแป้งหลบหนีไปอยู่ที่ไหนณเวลานี้สิ่งที่ทำ
ได้ก็คือก็ถอดรหัสแกะรอยจากคลิปของเสียแป้งทั้งสองคลิป
นะคะคลิปแรกก็ด้านหลังเป็นต้นปามคลิปที่สองก็เหมือนกับอยู่
ในห้องในบ้านที่ด้านหลังเหมือนเป็นประตูไม้ไม้อะไรแบบ
เนี้ย เดี๋ยวคุณผู้ชมลองถอดรหัสกันหน่อยดีไหมคะว่าเอ๊ะเสียแป้ง
อยู่ที่ไหนกันแน่เดี๋ยวดูคลิปแรกที่เสียแป้งปล่อยออกมาก่อน

สวัสดีครับพี่น้องชาวไทยทุกคน วันนี้ ผมก็ขอบพระคุณทุกคน
ที่ให้กำลังใจผม เลยที่เป็นกำลังใจ ไม่ว่าคนแก่หรือว่าลุงป้า
ไปเพราะผมไม่ได้รับความเป็นธรรม การที่ผมหนีมาผม
ไม่ได้ปล่อยเลยหรอกครับจริงๆโทษผมก็ไม่ได้มากมากไม่
แต่ที่ผมผมนี่ เพราะผมอยากให้รู้ว่าผมไม่ได้รับความเป็นธรรม คลิปนี้คือคลิปแรกนะคะมิวเชื่อว่าคุณผู้ชมจำได้แล้วแหละเราให้คุณผู้ชมดูบ่อยๆนะคะ ก็คือตั้งแต่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนะคะ ฉากหลังเป็นสวนปาล์มแล้วก็ด้านหน้ามีรั้วลวดหนามใช่ไหมคะ ทีนี้ค่ะไอ้ต้นปาล์มด้านหลังเนี่ย
ชาวบ้านเขาเรียกกันว่าปาล์มทางแดง ชาวบ้านที่ปลูกปาล์มก็ให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราบอกว่าต้นปาล์มทางแดงชนิดนี้
ชาวบ้านในพื้นที่ภาคใต้เขาไม่นิยมปลูกกัน
ให้ผลผลิตน้อยไม่คุ้มกับการลงทุน
ปาล์มทางแดงชนิดนี้มักจะมีในพื้นที่หมู่เกาะในภาคใต้
อีกแห่งหนึ่งที่ปาล์มทางแดงขึ้นได้ก็คือใกล้กับทางเข้าป่าใต้
ถ้าดูพิกัดเส้นทางเสียแป้งหลบหนีลงเทือกเขาบรรทัศน์
ก็จะอยู่ในพื้นที่จังหวัดสตูนก็ออกทะเลได้ไปเกาะได้
ในพื้นที่ทะเลฝั่งอันดามันมีเกาะเล็กเกาะน้อยเต็มไปหมดเลย
ส่วนรั้วลวดหนามจากข้อมูลนะคะ
ชาวบ้านที่ปลูกปลามส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีใครขึงรั้วลวดหนามกัน
เหมือนในคลิปของเสียแป้งจะมีก็แต่สวนปามที่มาเลเซีย
หรืออินโดนีเซียเท่านั้นค่ะ แต่ก็ไม่แน่
อาจจะแผนซ้อนแผนจัดฉากให้เจ้าหน้าที่สับสนว่า
อยู่ต่างประเทศแล้วแต่อาจจะยังอยู่ในเมืองไทยก็ได้
อะไรก็เป็นไปได้หมดนะคะ เราไปถามข้อมูลกับนักวิชาการ
ชำนาญเกษตรกรขั้นหนึ่งนะคะเกี่ยวกับต้นปามในคลิปเสียแป้ง
วิชาการท่านนี้ก็บอกว่าปาล์มที่ปลูกในพื้นที่ภาคใต้
จะมีสองสายพันธุ์คือทางเหลืองกับทางเขียว
ต้นปามในคลิปเสียแป้งเป็นทางแดงค่ะสันนิษฐานว่า
เกิดจากการที่ไม่ได้รับการตัดแต่งทางหรือใส่ปุ๋ยปาล์มทางแดง
ที่เห็นจากการลงพื้นที่สวนปามของเกษตรกร
ในพื้นที่รับผิดชอบจังหวัดสตูนไม่เคยเจอปาล์มชนิดนี้นะคะ
แต่ก็เป็นไปได้ว่าเกษตรกรอาจจะดูแลไม่ดีมันก็สามารถเกิดขึ้นได้
รั้วลวดหนามที่อยู่ในคลิป เท่าที่ลงพื้นที่สำรวจ
ไม่ได้มีแต่ในต่างประเทศเมืองไทยก็มีขึงลวดหนามกันแบบนี้
คือถ้าจากในรูปเนี่ยก็คือยังไม่ได้มีการจัดการสวนนะครับ
ไม่ว่าหมายถึงการตัดแต่งทางนะครับหรือว่าการดูแลรักษา
เพราะว่าปาล์มน้ำมันเนี่ยเป็นพืชที่ต้องมีการดูแลนะครับ
การจัดการสวนไม่ว่าจะตัดแต่งทางนะครับใส่ปุ๋ยนะครับ
แล้วก็มีน้ำที่เพียงพอสำหรับการสร้างผลผลิต
เท่าที่ทำงานมาก็ยังไม่เจอนะครับเพราะว่าปาล์มที่เจอก็คือ
จะมีเป็นแค่ทางเหลืองกับทางเขียวครับผมไม่ถึงกับแดงครับ
แต่ว่าจะมีลักษณะแบบออกเหลืองหรือว่า มีลักษณะแบบนี้ครับ
ก็คือทางทางปาล์มเยอะเพราะว่าไม่มีการตัดแต่ง
ก็มีการแนะนำให้มีการตัดแต่งนะครับแล้วก็ใส่ปุ๋ยตามความต้องการของพืช
จะมีการจัดการครับบางคนก็จะมีการล้อมรั้ว
เพราะว่าเดี๋ยวจะมีสัตว์เลี้ยงของเพื่อนบ้านมากินทางปาล์ม
มีอะไรแบบนี้หรือว่าบางทีเขาอาจจะเลี้ยงมีการเลี้ยงสัตว์ในสวน
หรือว่ามีการกั้นเพื่อเป็นเขตแดนด้วย
สรุปก็คือก็ยังไม่สามารถฟันทงได้นะคะ
ว่าตามคลิปเนี้ยที่ด้านหลังเป็นสวนปามเนี่ย
เสียแป้งอยู่ในเมืองไทยหรือว่าไปอยู่ต่างประเทศ

ท่านผู้ชมครับ
หลังจากที่มีการไล่ล่าตัวเสียแป้งบนเขาบรรทัศน์กันอยู่
โอ้โหหลายวันเกือบยี่สิบวัน
ทั้งทั้งที่ตำรวจบอกว่าเสียแป้งน่าจะลงจากเขา

ไม่รู้มารู้ตอนหลังหรือว่ารู้ตั้งแต่ตอนนั้น
แต่ยังหาอยู่หรือยังไง เหมือนตำรวจบอกรู้อยู่แล้วว่าเขาหนีเพียงแต่แบบไม่สามารถบอกได้ อ๋อเหรอแม่ผมก็นึกว่าเพิ่งมารู้ ไม่ไม่แน่ใจเลย
ถ้านับตั้งแต่วันที่ออกจากโรงพยาบาลที่หนีไปเนี่ยก็สามสิบแปดวัน
ก็ชาวบ้านเขาก็บอกอยู่หลายครั้งหลายหนว่า
ยังไงก็ถ้าเกิดไม่เจอแล้วก็ เลิกตั้งด่านเถอะ

หรือช่วยมาซ่อมทงซ่อมทางให้ด้วยนะครับ

ท่านผู้ชมครับวันนี้ผู้ว่าผู้การพัทธลุงนะฮะ

มีคำสั่งให้ชุดค้นหาตัวเสียแป้งเนี่ย
ชะลอการขึ้นไปสำรวจบนเชิงเขานะครับ
หลังจากมีฝนตกหนักแล้วก็น้ำป่าไหลหลาก

แล้วหลังจากที่มีการตั้งศูนย์ปฏิบัติการส่วนหน้า
อยู่ที่บริเวณริมอ่างเก็บน้ำคลองหัวช่างหมู่หกตำบลตะโหมดอำเภอตะโหมดจังหวัดพัทลุง
เพื่อป้องกันเสียแป้งกับพวกกลับขึ้นเขาบรรทัศน์อีกครั้ง
ตอนนี้เนี่ยนะฮะก็สั่งยกเลิกการตั้งจุดสกัดแล้ว
ตอนที่รู้ว่าเสียแป้งออกคลิปมาสองคลิปก็ยังคงกำลังเอาไว้
แต่ว่ายังเหลือบ้างกลัวจะย้อนกลับมา
วันนี้ทางพัทธลุงสั่งยกเลิกเลยนะฮะ
เพราะในพื้นที่มีฝนตกหนักมีน้ำป่าไหลหลากด้วยนะครับ
จังหวัดพัทธลุงบอกว่าประเมินสถานการณ์ประชุมร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้ว

น้ำตกทั้งสองแห่งเนี่ยนะฮะแต่ยังมีจุดตรวจจุดสกัดบนเส้นทางสายสำคัญสำคัญ
ในพื้นที่อำเภอต่างอยู่สี่จุดนะครับของพัทธลุง
ก็มีทางอำเภอศรีนครินอำเภอตะโหมดอำเภอป่าบอนอำเภอกงหรานะฮะ
ซึ่งในพื้นที่พัทธลุงเนี่ยมีฝนตกหนักน้ำป่าไหลหลากต่อเนื่องนะครับในช่วงเวลานี้
โดยเฉพาะริมพื้นที่เทือกเขาบรรทัศน์ ในอำเภอป่าบอนอำเภอศรีนครินทร์ตะโหมดกงหราศรีบรรพตแล้วก็ป่าพยอม
หากไม่มีการยกเลิกการตั้งจุดตรวจเนี่ยนะฮะเกรงว่าชาวบ้านจะเดือดร้อน
แล้วเดี๋ยวก็จะเกิดอันตรายกับเจ้าหน้าที่เองนั่นแหละเกิดน้ำป่ามาเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวยุ่งนะฮะหนีไม่ทัน
ขณะเดียวกันก็มีผู้ที่เขาออกมาให้ข้อมูลนะฮะอันนี้คุณไพศาลพืชมงคล เป็น นักกฎหมาย
คุณภัยศาลก็ออกมาโพสต์ถึงนะฮะ บอกว่าเสียแป้งเนี่ย ยังไม่ตายยังไม่ถูกวิสามัน
อันนี้ก็ชัดเจนอยู่แล้วเพราะว่ามีคลิปออกมามีจดหมายร้องเรียนออกมา
แล้วก็บอกว่าเสียแป้งยังสุขสบายดี โดยระบุถึงขั้นบอกว่าอยู่ที่อินโดนีเซีย
ซึ่งเสียแป้งไม่ได้ไปโดยเครื่องบินแต่เดินทางไปด้วยเรือเร็ว
สำหรับขนของหนีภาษีคุณภัยศาลยังมองว่าการที่เสียแป้งปล่อยคลิปออกมาแฉเนี่ย
สร้างความสะเทือนใหญ่หลวงให้กับแวดวงราชการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องสั่งดำเนินคดี
ตามที่เสียแป้งกล่าวอ้างทันทีและเรื่องนี้ไม่จบง่าย
ทำให้ใครต่อใครตกเก้าอี้เป็นแถวอย่าทำเป็นเล่นไปเก้าอี้ตัวใหญ่